ท่านผู้ชมครับเราย้อนไปดูคดีฆ่าหันศพน้องแอ๋มกันหน่อยนะฮะ
โดยแก๊งของนางสาวเปรี้ยวนะครับ
ก็มีสี่คนมีเปรี้ยวมีเอิญมีแจ้แล้วก็นายวศิลป์
สารชั้นต้นก็อ่านคำพิพากษาไปแล้วนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
มีชาวบ้านไปพบศพหญิงสาวถูกหั่นเป็นสองท่อน
แล้วก็ฝังดินไว้ในพื้นที่บ้านโนนสง่าที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
วันนี้มีความคืบหน้ากรณีที่ว่า
จำเลยที่ถูกพิพากษาไปในศาลชั้นต้นจะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์
เพราะว่าโทษนี่ก็ถือว่าไม่น้อย

ใช่แต่ว่าก็มีการสารภาพก็เลยลดโทษ
ในส่วนของเปรี้ยวเนี่ยเขาเคยบอกว่าเขาไม่อุทธรณ์
แต่บอกว่าแม่คุยกับเปรี้ยวว่าอุทธรณ์เถอะ
ใช่ส่วนของเอิญเนี่ยบอกแต่แรกว่าจะอุทธรณ์

วันนี้นะครับนายอมรพงศ์จันกวีทนายความของ
นางสาวปริยนุษย์โนนวังชัยหรือเปรี้ยว
จำเลยที่หนึ่งในคดีฆ่าหันศพน้องแอ๋ม
แล้วก็นางสาวกวิตาราชดาหรือเอิญ

ได้ไปยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลจังหวัดขอนแก่น
หลังจากเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
สารชั้นต้นได้พิพากษาคดีโดยให้เปรี้ยว
พร้อมกับพวกที่ร่วมกันก่อเหตุ
ฆ่าหันศพนางสาววริสรากลิ่นจุ้ยหรือน้องแอ๋ม
พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตเปรี้ยวและเอิญ
ในความผิดร่วมกันฆ่าทำลายศพและร่วมกันลักทรัพย์
แต่ว่าทั้งสองให้การเป็นประโยชน์นะครับ

เหลือจำคุกสามสิบสี่ปีหกเดือน

ไม่ขอใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ใด
รับได้กับโทษจำคุกสามสิบสี่ปีหกเดือน

ส่วนเอิญตั้งใจใช้สิทธิ์ขออุทธรณ์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เพราะให้เหตุผลว่าตัวเอิญเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าแอ๋มให้ถึงแก่ความตาย
คนที่มีเรื่องกันก็คือเปรี้ยวกับแอ๋ม
เพียงแต่ว่าเอิญอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แค่ร่วมทำร้ายแอ๋มกับเพื่อน

มองว่าในส่วนของเอิญเนี่ยเขามองว่าตัวเขาเนี่ย

จริงๆแล้วเปรี้ยวไม่ได้อยากยื่นอุทธรณ์นะ นะครับ ค่ะ
แต่ว่าทางอ่าทางเตี้ย

ทางกฎหมายเนี่ยไปบรรยายให้กับนักโทษฟังเป็นระยะระยะเป็นโครงการ เขาได้รับฟังตรงนั้น แล้วที่
เขาเปลี่ยนใจเนี่ยเหมือนแม่เขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็อุทธรณ์เถอะลูก เขาก็เลยเปลี่ยนใจมาเป็นอุทธรณ์นะครับ แต่เอิญเนี่ย
เขาตั้งใจที่จะอุทธรณ์อยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับ นี่ฮะก็ขณะที่ทาง นายนพดลศรีดาทันนะครับ
โจทย์ในคดีนี้ก็ได้ยื่นอุทธรณ์เหมือนกันนะครับโจทย์ก็คือฝั่งของ
ของสารชั้นต้นเหมือนกันเนื่องจากนางพิชภาคำเพิงใจ
แม่ของน้องแอ๋มไม่พอใจในคำพิพากษาก็เลยมายื่นอุทธรณ์ในสามประเด็นด้วยกัน
ก็คือหนึ่งอุทธรณ์คำพิพากษาของสารชั้นต้นที่จำเลยที่หนึ่งก็คือเปรี้ยว
จำเลยที่สองคือเอิญและจำเลยที่ห้าคือแจ้ ฆ่าคนตายโดยเจตนา
และจำเลยที่สี่นายวศิลปนามพรมที่เป็นผู้สนับสนุน
ซึ่งจะยื่นอุทธรณ์ต่อสารว่าทั้งสี่คนร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ซึ่งมีโทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะฮะ
ประเด็นที่สองที่สารมีคำพิพากษาว่าจำเลยทั้งสี่ให้การเป็นประโยชน์

แต่โจทย์เห็นว่าจำเลยทั้งสี่ไม่ได้ให้การที่เป็นประโยชน์
แต่ให้การก็เพื่อประโยชน์ของตัวเอง
จึงขอยื่นอุทธรณ์ตามคำฟ้องเดิมของโจทย์
ในความผิดที่ทั้งหมดร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และประเด็นที่สามก็คือเรื่องชดเชยค่าไร้อุปการะ
สารชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยที่๑ ๒
ร่วมกันชดใช้เงินให้แก่โจทย์หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาท
พร้อมกับดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปี
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้า
วันที่ฆ่าน้องแอ๋มนะฮะมีคนไปพบศพยี่สิบห้า
ซึ่งจะยื่นอุทธรณ์ยืนตามคำร้องเดิมของโจทย์ก็
คือเรียกร้องสิบล้านสามแสนบาท
เพราะว่าคนตายมีรายได้เลี้ยงดูมารดามาอย่างต่อเนื่อง
ตกแล้วเดือนละประมาณ ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท ค่ะ
ขณะนี้นะครับเปรี้ยวกับเอิญแล้วก็แจ้นะครับ
นางสาวอภิวัลสัตยบัณฑิต
ตอนนี้ก็ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางคลองไผ่

ก็ทนายความฝ่ายจำเลยบางคนยื่นเรื่องต่อสารขอขยายอุทธรณ์ในคดีดังกล่าวออกไปถึงสิบกันยายนนะฮะ
ซึ่งหากครบกำหนดแล้วก็จะรวบรวมสำเนาอุทธรณ์ส่งให้กับฝ่ายโจทย์ฝ่ายตรงข้าม
เพื่อทำคำแก้อุทธรณ์ภายใน สิบห้า วัน
หากฝ่ายตรงข้ามไม่แก้ ก็จะรวบรวมส่งศาลอุทธรภาคสี่เพื่อพิจารณานะฮะ ก็เอาเป็นว่า เขาอุทธรณ์ต่อ